กันต่อครับช่วงนี้ไปดูที่กรสินนะครับ
มีชายสติไม่สมประกอบไปจุดไฟเผารังแตน
แต่มันก็ลามไหม้ต้นไม้แล้วก็ลามไปไหม้ทุ่งนา
เพราะดีไม่โดนบ้านของประชาชนมันอยู่ใกล้กันนะฮะ
กู้ภัยก็ไปดับได้ทันเอาไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
นี่เห็นไหมโอ้โหแล้วคือมันเป็นนาข้าวที่มันเกี่ยวแล้วใช่ไหม
จากการแค่จุดรังแตนเนี่ยนะเออเนี่ยลามไปเนี่ย
ไหม้ทุ่งนงทุ่งนานจะอีกนิดเดียวจะถึงบ้านคนอยู่แล้วนะ
นี่มันคือบริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านบ้านหมอสมอาจเขตเทศบาลเมืองกรสิน
เมื่อวานนี้ครับนะฮะเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการควบคุมเพลิง
ให้มันลุกลามไปบ้านบริเวณของประชาชนสอบถามเจ้าของที่นาบอกว่าสังเกตเห็น
มันมีควันที่ทุ่งนารีบวิ่งไปดูก็เห็นมีชายไม่ได้ร่อนคนหนึ่ง
สติไม่สมประกอบกำลังดับไฟนะเขาเองก็พยายามไปช่วย
แต่ว่าไม่สำเร็จเพราะมันก็ลามเร็วนะมันเป็นต่อสั่งข้าวแห้งนะฮะ
มันก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแล้วก็ลมแรงด้วย
ก็เลยรีบโทรหาเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันดับเพราะเกรงว่าจะลุกลามไปยังบ้านบริเวณของประชาชน
เขาถูกแตนรุมต่อยอะก็นี่คนนี้คนนี้โมโหโมโหก็แตนมาต่อย
จังหวะนั้นมันจุดไฟพอดีแล้วทีนี้ลมมันก็แรงก็เลยไหม้ลุกลาม
อย่าไปจุดแบบนี้เขาก็ฟังดูเรื่องนะ
เขาก็เข้าใจนะที่บอกไปเนี่ยนะฮะ
แล้วมันก็สร้างฝุ่นควันด้วยอะไรแบบนี้
เขาก็เขาก็เข้าใจนะครับ
แต่มันก็เหตุการณ์ก็เกือบเป็นเพลิงไหม้ใหญ่ขึ้นมา
มันลามเร็วมากเลย